ท่านนายกหรือว่า แกนนำ พรรครัฐบาลได้ประสานงานมาก่อน

แล้วก็กำหนดการระยะเวลาที่จะต้องเสร็จสิ้นเมื่อไหร่
อันนี้ก็เป็นเรื่องขั้นตอนทางปฏิบัติ ในการทำงานร่วมกัน

ก็ต้อง เริ่มต้นในการพิจารณาคุณสมบัติ

แล้วก็ที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคและที่ประชุมสส.
ซึ่งจะเป็นที่ประชุมร่วมจะเป็นผู้พิจารณาในขั้นสุดท้าย
ว่าการดำรงตำแหน่งทางการเมืองบุคคลใดมีความเหมาะสม อย่างไร

ก็จะไปยุติตรงนั้น จะมีปัญหาว่า
จากปัญหาเรื่องการแย่งโควต้ารัฐมนตรีระหว่างพรรคจะกลับมาเป็นการแย่งรัฐมนตรีภายในพรรคไหมคะ
ยังไม่ได้เกิดขึ้นครับและไม่ไม่คิดว่าจะมี
แต่ ใน ขณะที่ ในขณะที่ทางพรรคเนี่ยกำลังเดินหน้าเรื่องร่วมรัฐบาลเป็น มันเป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าตอนนี้มีสมาชิกพรรคหลายคนทยอยลาออกอย่างเช่นล่าสุดคุณกสิทธิ์ ภิรมย์ ก็ ท่านก็เอาหนังสือมายื่น เมื่อสัก
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากเรียนเบื้องต้น
เพิ่มเติมก็คือว่าก็
ยังมี ผู้ที่ปรารถนา

จะค่อยๆทยอยเรียนให้ทราบ ตอนนี้ยังมั่นใจไหมคะว่าแนวทางที่พรรคเลือกที่จะไปร่วมรัฐบาลโดยไม่ได้ยึดกับสิ่งที่ได้หาเสียงไว้กับประชาชนในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคือทิศทางการเดินที่ถูกต้องของพรรค
ก็เป็นมติพรรคเป็นความเห็นของคนส่วนใหญ่
ก็ ก็ต้องเคารพกัน นะครับแล้วก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวงถ้าจะมีที่จะเกิดขึ้น
แต่เราก็มั่นใจว่าเมื่อได้ตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้วเนี่ย
แน่นอนว่ามันต้องมีผลกระทบทั้งทางบวกทางลบนะครับ
คนเห็นด้วยก็มีไม่เห็นด้วยก็มี
แต่สิ่งที่เมื่อเราจะต้องทำต่อไปก็คือการพิสูจน์
เมื่อตัดสินใจที่จะร่วมรัฐบาลแล้วก็ต้องพิสูจน์ด้วยการสร้างผลงาน
ให้ประชาชนเห็นอย่างเป็นรูปธรรม
เพื่อให้พรรคเป็นที่ยอมรับเพิ่มเติมขึ้นในอนาคตต่อไป